ถ้าคุณจ๋าน้อยนะถ้าสายมูเนี่ย คุณไอ้จ๋าไม่ค่อยมู
อันนี้คือคนไปพุ่งเป้าที่พี่จ๋า ก็คือนางอะชอบใช้นางตั้งแต่ไหนแต่ไร
จะทำละครนางก็จะไปของนางเรื่อย ปรากฏว่าเขาไปใช้ว่าดารา
หอยทากก็เลยไปซวยที่นาง
ขึ้นมาอย่างนี้ อ่าฮะ ค่ะ คือกลายเป็นประเด็นคือ
หรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ไหว้ทำพิธีอ๋อนี่เกาะดอนโพใช่ไหม
คนลุยอยู่แล้วนางไม่ได้เป็นคนที่ เพราะว่าเขาก็ไปปกติ
กับมันไม่ได้แบบดูแบบนึกออกไหมแม่ไม่ได้แบบในข่าว เอาจริงป่ะยิ่งเอาแม่ไปด้วยเนี่ย
ประคองแม่คอยดูแลอะไรก็เหนื่อยอยู่แล้วนึกออกป่ะอ่าฮะ
ซึ่งคุณจ๋าเขาก็พาเพื่อนพาครอบครัวขึ้นถ้ำนาคานั่นแหละคือ
เอาจริงแม่อีทรู้สึกแม่เขาเรียกแม่อีทแล้วก็แม่แม่ของพี่จ๋าเองด้วย
แม่จิ๋ม เออแม่จิ๋มพี่จ๋าแม่อีทอะไร แม่จิ๋ม
พวกกลุ่มแม่จิ๋มอะเขาอยากจะขึ้น คุณไอ้จ๋าเขาก็เลยพาแม่แม่ขึ้นไปนี่ไง ครับ
แต่แม่จิ๋มก็ยังแข็งแรงนะ โอ้ขึ้นไปได้นี่แข็งแรงมากนะฮะ
ตั้งแต่นู้น ปีที่แล้วแล้วนางเพิ่งเอามาลง ถูกปีที่แล้วนะ มดอ๋อ ไม่ก็ดูต้นไม้สิดูต้นไม้ดูบางจุดยังเป็นนี่ เลย
อันนี้ไม่ใช่ของใหม่ โอ้คุณไอ้จ๋าซวยเลย อันนี้นางไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ครับ ปุ๊บปั๊บรับโชค
ประมาณสักตุลา ตุลาพฤศจิกา อืม อืม ครับ อ่าฮะ อ๋อแต่เขาชอบใช้ติด
ก็เลยต้องไปเรื่อย แม่ใช่เขาจะค่อยๆไป เนี่ยดูดิ ตั้งแต่ยังไม่มีคน อันนี้ไปกับแม่แม่ ครับ
ไปแต่สมัยก็ดูจาก อันนี้ไงป๋อมแปมไปกับเขาตั้งแต่ป๋อมแปมไงเธอ ป๋อมแปมโอปอนะไง นางไปตั้งแต่นู้นยังไม่มีคนเยอะขนาดนั้น
ทางขึ้นยังไม่มีอันนี้เลยแม่ เออยังไม่มีคนเยอะเลยทุกวันนี้ต้องไปรับบัตรคิวแล้วอะ อ่าใช่หมอเขาบอกต้องรับบัตรคิวแล้วก็นั่งเวียนแบบ
ถ้าสมมุติไปถ้ำนาคาแล้วดราม่าเยอะดาราอย่าไปกันเลยฮะกลับไหว้พระในกรุงเทพเนี่ยแหละ ครับ
แปลกอย่างนะ คนที่ไปถ้ำนาคาส่วนใหญ่เป็นคนที่เรียนเมืองนอกเมืองนาหมดเลย

อ่าถูกต้องนะครับ เหมือนกับว่าอันเนี้ย
เฮ้ยไปด้วยเหรออย่างท็อปนัทเศษอย่างเงี้ยพี่กึ้งอย่างเงี้ย
เขาเป็นผู้ปีนเขาอะไรกันอยู่แล้วอันดับที่หนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับมูเตรลู อันดับสองคือไปลองสิมันได้จริงเหรอ อ่าฮะ
ใช่ มันก็เลยทำให้กลายเป็นแบบว่า
กระแสที่เกิดขึ้นมาอย่างฉันเนี่ยเป็นพลังศรัทธา
ตัวฉันเองก็เชื่อ แต่คนอื่นมันไม่รู้เป็นยังไง ครับ อืม
แต่ก็โอ้โหถ้าไปแล้วมันแบบโดนด่ากลับมาดราม่ากลับมาหรืออะไรเงี้ย
อย่าไปเลย ใช่ เผื่อบางคนก็อาจจะต้องดูช่วงเวลาหน่อย
ตอนนี้วันคนอาจจะยังเยอะก็รอแบบซาซาเบา
หรือว่าไปในจุดอื่นก่อน หรือไม่สมมุติว่าไปวันนั้นที่เจอคนเยอะเนี่ยก็
พี่กะว่า ตอนนี้อีกไปเดี๋ยวพี่ไปทำบุญเนี่ย ใจกันเย็น
หนูอยากไปอีกอันหนึ่งที่จังหวัดนี้ก็คือ
วานสามตัว หนูอยากไปหนูอยากไปอันนี้มากเลยอะอ๋อมีอยู่ตรงนั้นเลย
คือธรรมชาติสวยงามจริงในในบึงการเองจริงมีอีกหลายจุดที่น่าท่องเที่ยวเนาะ
แล้วก็เคารพตามกฎแล้วก็ทำตามคำแนะนำของไกด์แล้วก็จบมาแม่
คือทางขึ้นอะ ยังไงก็แล้วแต่มันมีดราม่าอยู่แล้ว ให้คุณคือเนื่องจากคนมันเป็นพันๆ คน มัน สวนกันไม่ได้ใช่ไหม
มันเป็นสวนแม่มันเป็นทางขึ้นทางเดียวถ้าสมมุติคุณไปขึ้นอีกทางนึงมันก็ถล่มไงหนู อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความยากคือมันขึ้นทางเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอะเดี๋ยวบางคนไปถึงปุ๊บก็ไปขอพรยาวๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งคนต่อคิวอีกเป็นร้อยก็ต้องเป็นเราเราก็ด่า ถูกคือปกติก็คือขึ้นไปต้องรอให้ข้างบนลงมาก่อน ใช่
กรุ๊ปใหม่ถึงจะขึ้นไปได้ไปได้เป็นกรุ๊ปกรุ๊ปเหรอคะถูกต้อง เขาขึ้นไม่ได้ไม่เยอะนะเมย์ข้างบนอะ
แล้วก็เวลาเวียนเวียนลงไปไหว้เสียญพญานาคก็ต้องรับบัตรคิว
แล้วก็ค่อยลงไปไหว้ทีละคนทีละคนแล้วก็ขึ้นมาประมาณ
แต่บางจุดก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไปแล้วแม่แบบ เขาให้ปิดไปแล้ว
ผาใจขาดอะไรอย่างเงี้ยอ่าปิดนะเพราะไม่มีคนถ่ายรูปผาตรงนั้นเลยเนาะมด
หนึ่งอันตรายเพราะหักได้

แบบว่าเมื่อก่อนพระเกจิอาจารย์อะไรอยู่แถวนั้นเยอะ

ช้างป่าก็เยอะไงไปถึงแล้วช้างป่าไล่เหยียบก็ไม่

คือมันเข้าไปมันก็จะเป็นแบบป่าแล้วไงเม

ดังนั้นก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พาไป
เพื่อความปลอดภัยเนาะ

สดใหม่ ให้เยอะ